ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุการณ์นี้หน่อย
หญิงสาวคนหนึ่งนะไปขโมยแบตเตอรี่รถสิบล้อ
อุบายหลอกคุณยายเจ้าของบ้านด้วย

จักรยานยนต์มานะมาถึงที่บ้านหลังนี้เนี่ยเดินเข้ามาแล้วยกเอาแบตเตอรี่รถสิบล้อที่ชาร์จอยู่สองลูก
เอาไปเลยนะ ตรงนี้เป็นบ้านหนองบัวทองตำบลสมสะอาด
อำเภอกุชินารายจังหวัดกาลสินนะฮะ ทางเจ้าของบ้านคือคุณอุเทนบอกว่าเหตุการณ์ตามภาพเนี่ย
เนี่ยยกมาแล้วนะฮะแล้วเอาใส่ตรงเนี้ยที่พักเท้าของรถจักรยานยนต์
สองลูกนะฮะเหตุการณ์เนี้ยบ่ายสิบเจ็ดตุลาคมนะฮะ
คุณอุเทนบอกว่าวันนั้นเนี่ย แม่ของเขาอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีแล้วนั่งอยู่ที่บ้าน
ผู้ก่อเหตุขี่รถมาจอด แล้วก็เดินดูลาดเหลาอยู่รอบนึงแล้วไปบอกแม่บอก
มาเอาแบตเตอรี่รถสิบล้อฝากชาร์จเอาไว้เมื่อสองวันก่อนนี่นะฮะ
ปรากฏว่าแม่เนี่ยบอกเออให้ไปแจ้งลูกหรือแจ้งหลานอะไรก่อนเนี่ยที่บ้านเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้บอกบอกแล้วบอกแล้วนี่ฮะคุณแม่อายุเจ็ดสิบเจ็ดแล้วไง
นะเขาบอกบอกแล้วบอกแล้วก็เดินไปยกแล้วก็เอาไปเลยนะ
คุณแม่ก็เดินตามแต่ทีนี้คุณแม่ก็ไม่รู้ว่าเออเป็นไปตามที่เขาบอกอะไรจริงหรือเปล่า
แม่ก็แบบคิดว่าเออคงบอกแล้วจริงสุดท้ายพอลูกหลานมาเห็นถึงรู้ว่า
เอ้า คนนี้ไม่ใช่ไม่รู้จักนะมาขโมยไป เขาก็พากันขี่รถไล่ตามนะฮะ
ทันนะครับทุกผู้ชมครับ ขี่รถไล่ตามไปเนี่ย
ไปเจอผู้หญิงคนนี้นะฮะริมถนนนี่จอดรถร้องห่มร้องไห้
บอกโหอย่าแจ้งตำรวจเลยนะขอโทษเถอะนะโอ้อย่าทำเลยนะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมฮะอันนี้คือเหตุการณ์สิบเจ็ดตุลาคม
ผ่านไปสองวันสิบเก้าตุลาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
ผู้หญิงคนนี้ไปขโมยกระเป๋าเงินกับรถจักรยานยนต์

นี่ คือเหตุการณ์แรกในอำเภอกุชินารายส่วนที่นี่คือสหัสขัน

คือห่างจากพื้นที่เดิมหกสิบกิโลเมตร
ผู้เสียหายเนี่ยเป็นหญิงสาวนะครับบอกว่าทุ่มกว่าสิบเก้าตุลาคมมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ใส่กางเกงยีนขายาวเสื้อแขนสั้นเดินมาตามถนน
มาหยุดมานั่งอยู่ข้างถังขยะหน้าร้านของเธอ
นะทำเหมือนกับมองดูลาดเหลาแล้วเข้าไปหยิบกระเป๋าเงินที่วางอยู่ที่โต๊ะ
เดินออกจากร้านไปแล้วไปหยิบกุญแจรถจักรยานยนต์
แล้วเอาไปเสียบแล้วก็สตาร์ทแล้วก็จูงออกไปเลย
แล้วก็ขี่หนีหายไปเลย เงินเนี่ยคนร้ายได้ไปประมาณห้าหกร้อยบาท
จักรยานยนต์คันที่ขี่ออกไปเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะครับ
ก็นี่แหละนะบางครั้งคือผู้เสียหายก็สงสารคนก่อเหตุไง ไม่ อยากจะไปเอาเรื่องไม่เป็นไรหรอกอะ ครั้งเดียวใช่
ไม่แจ้งความไม่ดำเนินคดีแล้วเขาไม่เข็ด ก็เหมือนที่ร้านขายเนื้อไก่อะ เขาไม่เข็ด

ยกมือไหว้ขอโทษ
บางทีผู้เสียหายก็สงสารอย่างนี้
คือบางทีความสงสารก็เข้าใจแหละความเห็นใจอะไรกันเนี่ย
แต่อย่างน้อยอาจจะต้องมีลงบันทึกประจำวัน
ไปแจ้งตำรวจให้รู้ไว้หน่อยว่าเออมันมีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้น